สารศาสตร์ไม่จบง่ายเป็นมหากราบแน่นอน
เพราะว่าทางโรงเรียนสู้ครับ
คดีที่เกิดขึ้นณขณะนี้

ทนายเดชามาโดยจะทำคดีแรกนะครับ
ก็คือการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ปกครองนะครับ
กระโดดถีบครูจุ๋มในวันประชุมผู้ปกครอง
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท

ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายความของ
โรงเรียนในเครือสารศาสตร์อย่างเป็นทางการ
ไปที่สพชัยพฤกษ์ครับ
พร้อมด้วยนางสาวออนอุมาปลอดโปร่ง

เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายชาญวิทย์
น้อยสุขยิ่งอายุสามสิบเจ็ดปีกับภรรยา

ที่เข้าทำร้ายร่างกายครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนในงานประชุมผู้ปกครอง
ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
หลังจากเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ทำร้ายและบันดาลโทษะนะครับ

อันนี้ก็ต้องเตือนคุณผู้ชมไว้นะครับ

ให้รับผิดชอบด้านคดีของโรงเรียนสารศาสตร์ราชพฤกษ์

ที่ขณะนี้มีประมาณ สามสิบ คดี

จะขอตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ทางผู้ปกครองได้แจ้งความดำเนินคดีไว้
ทุกอย่างว่ากันไปตามความจริง

ถ้าครูหรือพี่เลี้ยงคนไหนรับสารภาพ

ก็แก้ต่างกันในศาลตามข้อเท็จจริง

ใช้เพจชื่อว่าทนายนิด้า

ผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า

และถีบกลางวงแถลงข่าว
ท่านผู้ปกครองที่ถูกแจ้งจับ

ข้าพเจ้ายินดีเสนอตัว

จากเชอร์จุ๋มไปแต่ละเชอร์เชอร์เชอร์

ตอนนี้มี สามสิบ คดีสำหรับสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์

สารศาสตร์วิเทศธนบุรีด้วยแล้วนะ
ตอนนี้นะลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ

เอาเฉพาะโรงเรียนสารศาสตร์

คืบหน้าเรื่องของการแจ้งดำเนินคดีกับครูพี่เลี้ยง

คือเรารายงานข่าวไปใช่ไหมคะจริงแล้วมีทั้งหมด

ทำร้ายร่างกายเด็กไปแล้วห้าสิบครั้ง

เข้ามอบตัวกับตำรวจสพชัยพฤกษ์นะคะ
ทุกคนยอมรับสารภาพว่า

ข้อหาแรกคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับ
กระทบกระเทือนทางร่างกายและจิตใจ

หลังจากที่เชิดทั้งสี่คน
เชอร์บลูเชอร์อิ๋วเชอร์เจี๊ยบเชอร์นิ

ปล่อยตัวชั่วคราวไปนะคะแล้วก็เดี๋ยว
จะนำตัวไปส่งฟ้องต่อสาร

คลิปยังมีการนำมาเปิดเผยล่าสุดค่ะ

กำลังเดินถือถาดข้าวจานข้าว
ไปให้ครูมิ้วเนื่องจากว่าน้องทานเสร็จแล้ว

ปรากฏว่าสิ่งที่ครูมิ้วทำคือ

แล้วยังตีหลังน้องอย่างแรงด้วยนะคะ

คนที่สองน้องยังทานข้าวไม่เสร็จ
แต่ว่าคราวนี้เป็นเด็กผู้ชายอายุสักประมาณสามขวบเท่ากัน

พอเห็นภาพแล้วทำใจไม่ได้เลยนะคะ

คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าน้องทำผิด

แต่ถ้าเกิดว่าน้องยังไม่ทำอะไรผิดแล้ว
ถูกครูกระชากผมหยิกแขนกระชากแขนแบบนี้
เรียกว่าทารุณกรรมเถอะค่ะเรียกว่าทารุณกรรมนะคะ

มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

ผู้ปกครองของน้องวินอายุสองขวบครึ่ง
ถูกครูอิงนำถุงดำถุงพลาสติกสีดำมาครอบหัว
อันนี้อันนี้คือผมรับไม่ได้ที่สุดนะ
ใช่ คุณคิดดูนะว่าเอาจริง

บอกว่าถูกดังครอบหัวและพาไป พูดคุย
อันนั้นเขายังกลัวอันนี้เด็กสามขวบอะ
ผู้ปกครองของน้องต้นก้าวและน้องต้นหอม

น้องอายุสองขวบครึ่งอยู่เนอร์เซอรี่อยู่เลย
เตรียมอนุบาลถูกครูแพลวล็อกคอกระชากพื้น
เอาถุงดำมาครอบหัวเช่นเดียวกัน
เอาถุงดำมาขู่นะคะทั้งสองคนค่ะ
ผู้ปกครองของน้องวินแล้วก็น้องต้นหอมน้องต้นข้าว
เดินทางไปขอพบกับคุณปวีนา
เพื่อขอความช่วยเหลือประสานเยียวยาฟื้นฟูสภาพจิตใจของน้องทั้งสองคน
หลังจากที่ถูกครูแพรวและครูอิงมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
ตอนนี้สภาพจิตใจของน้องพ่อแม่ผู้ปกครอง
น้องบอกว่าน้องหวาดกลัวนะย่ำแย่ค่ะไม่อยากไปโรงเรียนค่ะ
กลายเป็นตราในใจกลายเป็นตราในใจของน้องไปแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยวอนขอให้ทางมูลนิธิเนี่ย
ช่วยประสานส่งตัวลูกไปตรวจสภาพร่างกายและจิตใจ
โดยเฉพาะเรื่องของการประเมินฟื้นฟูสภาพจิตใจ
ซึ่งทางมูลนิธิบอกว่าเดี๋ยวส่งทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครอง
ประเมินสภาพจิตใจที่ศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลตำรวจ
พบว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องเนี่ยย่ำแย่มากน่าเป็นห่วงนะคะ
คือตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีลูกอยู่ในวัยเดียวกับเด็ก
ที่ได้รับการทารุณกรรมแบบนี้เนี่ยตอนนี้เครียดนะ
คือถ้าดูข่าวแล้วก็ดูให้เป็นข่าวครับดูแล้ววางลงให้ได้
แล้วก็คิดซะว่าอันนี้เป็นเรื่องของคนอื่นบางคนเครียดกังวลวิตกกังวล
คิดไปถึงโรงเรียนลูกตัวเองตอนนี้เครียดมาก
แล้วคลิปแบบนี้นะครับก็เป็นไปได้ก็ดูให้เป็นข่าว
อย่าไปหาดูบ่อยอย่าไปแชร์อย่าไปอะไรแบบนี้มันเป็นความรุนแรงครับ
เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเฉพาะโรงเรียนนะคะเอาล่ะดูได้ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ
แล้วก็ช่วยกันตรวจสอบค่ะเป็นหูเป็นตานะคะว่าโรงเรียนของลูกของท่านเนี่ย